ความสำเร็จของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ชอการช่าง
กำลังจะถูกสารต่อจากรุ่นสู่รุ่น
โดยนักธุรกิจหนุ่มรุ่นใหม่
โจ้ณัฐวุฒิ ตรีวิศวเวท

เขาเรียกว่าสู้สุดขีดต้องมาหาทุนเรียนกลับมาก็ต้องแบบทำธุรกิจตอนนี้เราเหมือนกับว่าเราเราเริ่มมาต้นทุนสูงกว่า ฉะนั้นเราก็ต้องเหมือนกับว่าพิสูจน์ให้ได้ว่าเออ

เราน่าจะสามารถทำได้ดีกว่าไหม ติดตามบทพิสูจน์ผลงานและตัวตนของโจ้ณัฐวุฒิทายาทรุ่นที่สองของชอการช่าง ในถอดสูตรไทยรัฐนิวส์โชว์วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์